สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำวันนี้นะครับ
เริ่มต้นที่เรื่องราวของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
เพราะว่าในวันจันนี้เจ้าตัวยืนยันนะครับว่า
ต้องการจะแถลงข่าวเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่
แล้วก็ล่าสุดที่มีภาพปล่อยออกมาเป็นภาพที่เจ้าแหลมนั้นก็มีการไปทำบุญนะครับ
กับแฟนสาวคนใหม่นั่นก็คือน้องจ๊ะจ๋านะครับหรือว่าน้องเล็กนะครับ
ก็คือนางสาวพรพิมลซึ่งเป็นสาวชุมพรนะครับ
มีการตระเวนไหว้พระกันในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
แหลมก็เดินทางนะครับอยู่ระหว่างช่วงเดินทางกลับมาที่กรุงเทพก็คงจะได้พักพรุ่งนี้หนึ่งวัน
แล้วก็วันจันทร์ก็เข้าค่ายฝึกซ้อมตามที่บอกกับทางเสียหุยนครหลวงโปรโมชั่นเอาไว้นะครับ
แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาอยากจะตั้งเป้าในการในการฝึกซ้อมมวยให้มีสมาธิมากยิ่งขึ้น
แล้วก็หลังจากนี้นะครับก็จะวางเป้าหมายในการมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์
อยากจะมีลูกนะครับแล้วก็จะได้ป้องกันแชมป์โลกโดยที่มีเป้าหมายชีวิตว่าจะทำเพื่อใคร
ก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้นะครับโดยเฉพาะไฟล์สำคัญวันที่หกตุลาคมนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดการป้องกันแชมป์โลกของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นครับ
ส่วนเรื่องของคู่ชกนะครับที่อยากจะชกกับศรีสะเกด
ซึ่งเป็นรองแชมป์โลกอันดับเจ็ดนั่นหมายความว่า

เพื่อจะได้มีโอกาสชิงไฟล์บังคับกับศรีสะเกดอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เราวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งเป็นนักมวยญี่ปุ่นแล้วก็กลับมา
หลังจากที่มีปัญหาส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว

อันนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวในช่วงต้นสัปดาห์หลังจากจบข่าว

คงจะได้พูดคุยเรื่องไฟล์สำคัญของคู่ชกศรีสะเกดในไฟล์ต่อไปด้วย
แล้วก็เรื่องของอนาคตของศรีสะเกดในไฟล์ทำเงินที่มีคู่ชก
ฝีมือหินหลายคนนั้นรออยู่นะครับ